ภาคใต้ฝนตกติดต่อกันมาร่วมสัปดาห์
เห็นบอกว่าตอนนี้ฝั่งอันดามันอาจจะต้องรับมือเพิ่มเติม
เมื่อวานนี้เขาขึ้นฝั่งแล้วก็เคลื่อนตัวจากบริเวณทางตอนล่างนะครับทางตอนล่างของฝั่งอ่าวไทย
แล้วก็ค่อยทะแยงขึ้นไปเพื่อที่จะลงทะเลในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามัน
จุดที่เขาลงทะเลเนี่ยก็คือบริเวณตอนกลางของฝั่งอันดามัน
ดังนั้นวันนี้จุดที่อาจจะต้องเตรียมรับมือเป็นพิเศษ
ก็คือบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันซะส่วนใหญ่
แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนนะครับ

แม้ว่าฝนจะลดลงแต่ยังไว้วางใจไม่ได้
ฝนยังคงตกอย่างหนักอย่างต่อเนื่องนะครับ

ยังคงต้องระวังเรื่องของสถานการณ์คลื่น

ลมนี้นอกจากจะทำให้ภาคใต้เนี่ยนะครับ

ในบริเวณพื้นที่ตอนบนภาคเหนือภาคอีสาน
ใครที่จะไปสัมผัสลมหนาวเนี่ยนะครับ

เพราะว่าเสาร์อาทิตย์นี้มีโอกาสได้เจอกับลมหนาวสมใจแน่นอน

เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดฝนเนี่ยนะครับ
จะค่อยเคลื่อนออกจากเมืองไทยของเรานะครับ
เข้าสู่บริเวณกลางอ่าวเบงกอต่อไปนะครับ
ส่วนสถานการณ์คลื่นอย่างที่บอกแล้วครับว่าตอนนี้
คลื่นในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันเนี่ยนะครับ

นี่ครับเป็นหย่อมฝนที่หลังจากนี้เป็นต้นไป
สังเกตว่าจะมีการเคลื่อนตัวออกนะครับ
ไปรวมอีกหนึ่งหย่อมครับที่ตอนนี้ก่อตัวบริเวณ
แถวทางตอนล่างของอินโดนีเซียนะครับ

ก็จะกลายเป็นห่อมฝนหย่อมใหญ่ก็คือกลายเป็นพายุนะครับ
ถือว่ามีบทบาทสำคัญอย่างหนึ่งก็คือจะไปดูดฝนเอา
จากฝนที่อยู่บริเวณฝั่งอ่าวไทยเนี่ยนะครับ
รวมตัวกันแล้วก็ค่อยเคลื่อนไปบริเวณประเทศอินเดียนะครับ

ก็จะมีการเคลื่อนผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ของไทยอย่างต่อเนื่อง

จากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ทำให้เกิดคลื่นสูงแล้วเนี่ยนะครับ
ยังเป็นปัจจัยสำคัญครับที่เหนียวนำเอาสีแดง

จะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะครับ
ว่าในแต่ละพื้นที่แต่ละภาคของไทย
คำนวณต่อไปมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง
ช่วงวันที่สองถึงห้าครับในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
อุณหภูมิจะเย็นลงประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียต
มีฝนตกเล็กน้อยนะครับโดยต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า องศาเซลเซียส
สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียต
บนยอดดอยมีโอกาสเจอเลขตัวเดียวด้วย
ใครไปก็ระวังเรื่องของความหนาวเย็นด้วยละกัน
ภาคอีสานเนี่ยนะครับจากการตรวจสอบครับ
เป็นจุดแรกนะครับที่จะได้สัมผัสกับอากาศหนาวลมเย็น
ซึ่งก็จะมาประมาณค่ำคืนนี้นะครับ
อุณหภูมิจะเย็นลงอีกประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียตนะครับ
ต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณสิบสี่องศาเซลเซียส
สูงสุด สามสิบ องศาเซลเซียตนะครับ
และที่สำคัญครับตามยอดภูก็จะมีลุ้นเจอเลขตัวเดียวเช่นเดียวกันนะครับ
ภาคกลางครับก็จะมีอากาศเย็นนะครับ
อุณหภูมิจะเย็นลงอีกประมาณ๑๓องศาเซลเซียต
ต่ำสุดมีลุ้นว่าจะไปแตะอยู่ที่ประมาณสิบแปดองศาเซลเซียตครับ
สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง องศาเซลเซียต

ในระยะนี้เนี่ยนะครับก็จะมีทั้งเรื่องของสายฝนนะครับที่จะเข้ามามีบทบาทด้วยนะครับ
ฝนตกเล็กน้อยนะครับกับลมแรง
อุณหภูมิจะเย็นลงอีกประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียต
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยครับ
จุดนี้ยังคงต้องระวังอย่างต่อเนื่อง

ทะเลนั้นมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรนะครับ
จุดที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจสูงมากกว่าสามเมตร
ฝนยังคงตกตลอดช่วงโดยเฉพาะบริเวณตอนกลางไปจนถึงตอนล่างนะครับ
ใครไปก็ระวังเรื่องของภัยทางธรรมชาติรวมไปถึงฝนตกสะสมแล้วก็ฝนตกหนักด้วย
ฝั่งอันดามันครับวันนี้อย่างที่ได้เน้นย้ำนะครับ
ยังคงมีหลายพื้นที่ที่ต้องระวังเรื่องของสถานการณ์ฝนนะครับ
นครศรีธรรมราชพังงากระบีตรังสตูนเนี่ยนะครับ
ใครที่ไปบริเวณดังกล่าวก็ระวังฝนตกหนักฝนตกสะสมนะครับ
คลื่นสูงประมาณหนึ่งถึงสองเมตรนะครับ
จุดที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงเป็นพิเศษจนอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้โดยเฉพาะวันนี้นะครับ
ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ
จากการตรวจสอบอุณหภูมิจะเย็นลงอีกประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียต
จะมีลมแรงบ้างนะครับรวมถึงมีโอกาสเจอฝนเล็กน้อยก่อนที่เราจะได้เจออากาศหนาวลมเย็นกัน
ต่ำสุดกรุงเทพมีลุ้นจะไปอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียต
บางจุดบางพื้นที่ที่มีต้นไม้เยอะอาจจะลงต่ำกว่าประมาณยี่สิบองศาเซลเซียตนะครับ
ดังนั้นในระยะนี้มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของสภาพอากาศเกิดขึ้นนะครับ

ลมหนาวที่มาเยือนเนี่ยนะครับถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ตอนกลางวันท้องฟ้าค่อนข้างโปร่งนะครับ
แต่อาจจะแรงเป็นพิเศษตอนเช้าตอนค่ำอากาศจะเย็นหนาวหน่อย
อากาศเปลี่ยนแปลงระหว่างวันแบบนี้เป็นผลสำคัญเลยทีเดียวนะครับ
ถือว่าทำให้ร่างกายของเรานั้นอาจจะปรับตัวแล้วก็ทำให้เกิดเรื่องของอาการเจ็บไข้ได้ป่วยกันได้
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้นะครับ
เดี๋ยวไปติดตามกันต่อกับอุณหภูมิสภาพอากาศในแต่ละเมืองใหญ่ทั่วโลก